เกิดเหตุโรงงานผลิตเครื่องสำอางแถวนนทบุรีระเบิด

โดยเฉพาะพนักงานที่อยู่ในโรงงานนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนถูกไฟคลอก
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสสามคน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงงานของบริษัท
อยู่ในซอยพระแม่การุณยี่สิบห้าถนนติวานนท์
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายนี้เองคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
เราก็ส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะ

ตอนไปถึงเนี่ยก็ไปดูสภาพโรงงานเป็นลักษณะสองชั้น
ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ก็คือโซนกลาง
โซนด้านหลังของโรงงานค่ะ
แรงระเบิดทำให้กระจกแตกทั้งหมด
ฝ้าเพดานเนี่ยพังเสียหายหมดเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำกันแบบเร่งด่วน
ช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ด้านในให้ออกมา
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึง

นายจักรินบูรณประดิษฐ์กุล
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะวุ่นวายมาก

แต่ละคนเนี่ยก็ถูกไฟลวกค่อนข้างหนัก
ตอนนั้นมีคนเสียชีวิตอยู่ภายในหนึ่งคน

เพราะว่าตอนเกิดเหตุมีสารเคมี
มีแสงเพลิงที่รุนแรงมากนะคะ

เหตุการณ์เกิดจากหม้อต้มระเบิด
ภายหลังดับเพลิงแล้วก็เจอ
คนเสียชีวิตนอนคว่ำอยู่ด้านใน
แต่ตอนแรกที่เจอศพผู้เสียชีวิต
ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นใครค่ะ
สภาพที่เกิดเหตุตอนแรกเนี่ยจะวุ่นวายมาก
เพราะว่ามีคนเจ็บโดนลำเลียงออกไปแล้ว
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยรับแจ้งตอนแรก ห้า ราย

อีกหนึ่งก็ยังคงติดค้างอยู่ด้านใน
เราสามารถไม่เข้าเข้ามาด้านในไม่ได้

แล้วก็มี แสงเพลิงค่อนข้างจะรุนแรง
หลังจากดับเพลิงทำการดับเพลิงเรียบร้อยหมดแล้ว

แต่ตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าเป็นผู้เสียชีวิตชื่ออะไร

แต่ละคนบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับพี่?
ก็บาดแผลส่วนใหญ่จะเกิดจากไฟลวก

ถ้าถ้าศัพท์ทางแพทย์เขาเบิร์นประมาณเกือบร้อย
เบื้องต้นคาดว่าต้นเพลิงมาจากชั้น
บริเวณเครื่องจักรในห้องผลิตสินค้า
เกิดระเบิดขึ้นทำให้มีเปลวเพลิง
แล้วไฟก็ลุกไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
ทำให้คนที่กำลังทำงานอยู่ในพื้นที่ใกล้กับเครื่องจักร
ถูกไฟคลอกถูกไฟลวกนะคะ

สิบคนกำลังทำงานกันอยู่ในโรงงาน
คนงานกำลังถ่ายเทแอลกอฮอลออกจากถังบรรจุขนาดใหญ่
ไปยังถังเล็กที่เป็นถังย่อย
จู่ก็เกิดถังที่บรรจุแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะมันระเบิดขึ้นมานะคะ
แล้วก็มีเปลวเพลิงขนาดใหญ่ลุกไหม้ติดสารเคมีแถวนั้น

คนงานก็วิ่งกรูหนีตายกันออกมา
มีคนงานที่อยู่ใกล้กับเครื่องจักรเนี่ยค่ะ
ก็ถูกไฟคลอกบาดเจ็บแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วย
อย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยยังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตคือใคร
แต่ว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าพอมาเห็นสภาพศพ
ก็ยืนยันว่าเป็นคนในครอบครัวของเขานะคะ
ซึ่งผู้ตายคาดว่าคือนายภัยวิทย์ช่างต่อหรือบอลอายุแค่สิบเก้าปีค่ะ
คนนี้เป็นคนเดียวที่ไม่สามารถออกมาได้ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุ
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าน้องบอลทำงานที่นี่ได้แค่สี่เดือน
ได้รับการบรรจุให้เป็นพนักงานประจำ
หลังเกิดเหตุลูกสะพ้ายโทรศัพท์มาหาบอกว่าโรงงาน

ตอนที่ไปถึงก็คิดอยู่แล้วว่าคนที่ติดอยู่ข้างใน
เป็นลูกของตัวเองแน่เพราะคนอื่นออกมาแล้ว

แม่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยอาจจะเป็นลูกของตัวเองแน่ที่ติดอยู่ด้านใน
แต่ยอมรับว่าใจหนึ่งก็ไม่คิดว่าลูกชายจะมาด่วนจากไปแบบนี้
เพราะไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรมาก่อน
ลูกชายเป็นคนดีไม่เคยเกเรเลย
ช่วยเหลือคนในครอบครัวมาตลอดเป็นที่พึ่งของคนในครอบครัวนะคะ
ก็เนี่ยค่ะก็ไม่อยากจะให้ลูกต้องมาทรมานมาถูกเผาทั้งเป็นแบบนี้
ก็อยากจะให้เจ้าของโรงงานชดใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายด้วยค่ะ
เพิ่งจะได้บรรจุได้สี่เดือน ไม่มีรางบอกเขาก็ปกติธรรมดา เขาไปส่งแม่ที่ทำงานแล้วเขาก็กลับมาทำงาน เพราะงานแม่เข้า
แต่ของเขาเข้าเก้าโมง เขาก็จะมาปกติทุกวัน ลูกลูกสะพ้ายโทรไปบอก โทรไปบอกว่าโรงโรงงานน้องไฟไหม้ ก็เลยมา
คิดอยู่ว่าลูกต้องเป็นอะไรแน่เพราะว่า ลูกโทรไปบอกว่า
มีน้องบอลคนเดียวที่ติดอยู่ในนั้นเพราะคนอื่นออกมาหมดแล้ว
แต่เขาเป็นคนดีบอลคนขยัน

เขาจะช่วยแม่ตลอด คือพึ่งได้

ไปไหนตอนไหนไปทุลงธุระอะไรอย่างนี้

ถ้าเขาไปอยากให้เขาไปดีกว่านี้

มันทรมานเนี่ย
ก็ไม่คิดว่าเขาจะไปเร็วขนาดนี้ไง

จากการตรวจสอบด้านในโรงงาน

สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี

ไม่มีใบอนุญาตจัดตั้งโรงงานค่ะ

ขออนุญาตในการจัดตั้งโรงงานด้วย
โดยทางอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี

จนกว่าการขออนุญาตจะถูกต้อง อืม ในในเบื้องต้นนะครับเข้าข่ายเป็นโรงงานตามพรบโรงงานนะครับไม่ได้รับไม่ได้ไม่ได้มายื่นขออนุญาตนะครับก็ทางทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีก็จะดำเนินคดีในข้อหาประกอบกิจการโรงงานนะครับตามพรบโรงงานต่อไป
อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ครับเพราะว่าเราเขาไม่ได้มายื่นของกับเราเราก็จะไม่ทราบ
เดี๋ยวจะมีออกคำสั่งให้หยุดการประกอบกิจการโรงงานนะครับ

ในที่เกิดเหตุก่อนนะคะว่าศพที่พบ

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่กรมโรงงาน
ก็จะต้องเร่งตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด

แล้วก็ต้องตามตัวผู้จัดการโรงงาน

ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้นะ
คุณผู้ชม ไม่มีผู้จัดการโรงงาน ครับ
หรือเจ้าของโรงงานมาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่เลย

ไม่มีใบอนุญาตในการจัดตั้งโรงงานไง